ต้องบอกว่ากลายเป็นโลกคือฮาในโลกโซเชียลไปเลยนะคะ

ณะที่นั่งข้ามเรือข้ามแม่น้ำเจ้าพญาอยู่นะคะ

แล้วคุณผู้ชมรู้ไหมคะพี่แซมบอกว่า
คือมันดับระหว่างที่กำลังพูดถึงน้องรักแตงโมนิดา

มีเรื่องตื่นเต้นจะเล่าให้ฟัง

เราขับเรือผ่านร้านอาหารที่น้องตังโมกินก่อนจะเสียชีวิตนะครับ
แล้วก็กลับมานั่งกันที่ท้ายเรือแล้วก็คุยกันแบบ
เฮ้ยอุบัติเหตุแบบนี้มันเกิดขึ้นได้จริงๆแบบนั้นแบบนี้จริงเหรอ
พูดแค่นั้นยังไม่ทันขาดคำครับ

เรือดับแล้วก็แบบไม่มีปี่มีขลุ่ยแล้วก็ดับแล้วสตาร์ทไม่ติดอีกเลย
คือมันดับจริงนะคุณผู้ชมเหตุการณ์นี้
นะคะพี่แซมอัดคลิปแล้วก็เล่าในติ๊กต๊อกส่วนตัวนี่แหละค่ะ
บันทึกเหตุการณ์เรือดับกลางแม่น้ำเจ้าพญาค่ะ
แล้วมันเป็นเรื่องเหลือเชื่อมากนะคะคุณผู้ชม
พี่แซมบอกว่านั่งมาอยู่ดีตามที่บอกในคลิปเลยค่ะ
เรือมาดับกลาง แม่น้ำค่ะตอนที่พูด ถึงแตงโมนิดา พอดี ค่ะ เขาบอกเขา ไม่มีราย ได้ท้องเรือนะแต่เรือ ไม่ติด

แฟนคลับก็ทักมาถามว่าเอาจริงขนลุกเลย
นี่มันใกล้จะวันครบรอบการจากไป๑ปีเต็มของแตงโมนะ
คือวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาเนี่ยจะถึงแล้วนะเผลอแป๊บเดียว
เมื่อวานนี้นะคะทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐก็ต่อสายตรงหาพี่แซมทันทีค่ะ
แซมบอกว่าคลิปนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ห้ากุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะ
คือพี่แซมเนี่ยกลับมาจากทำบุญให้คุณพ่อ
ก็เลยนั่งเรือล่องแม่น้ำเจ้าพญาเนี่ยแหละค่ะมากับเพื่อน
แล้วเรือผ่านจุดที่เป็นร้านอาหารเนี่ยค่ะที่สุดท้ายก่อน
แตงโมจะตกเรือสปีดโบ๊ทตามข่าวนะคะจนเสียชีวิตค่ะ
พี่แซมก็เลยเออนึกถึงน้องเนี่ยภาพนี้ค่ะ
คือนั่งอยู่ร้านนี้ก่อนที่เขาจะตกน้ำนะคะ
ก็ยังแบบว่าเฮ้ยมันจะเป็นได้หรือเปล่าคุยกับเพื่อนเล่นๆปรากฏว่าจังหวะนั้นแหละคุณผู้ชมเรือดับแบบไม่ทราบสาเหตุค่ะคือพี่แซมก็ย้ำกับเรานะคะว่าจริงๆอะที่เล่าให้ฟัง ไม่อยากให้ เป็นเรื่องดรา ม่า นะคะแต่ว่าดับไปเลยแล้วก็สตาร์ท ไม่ติด
คือมันเป็นเรื่อง เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงอะค่ะ คือมันมันเรือ ดับแล้วมันไม่ทราบ สาเหตุ จริงๆค่ะคนขับเรือก็ แบบว่าผมไปดู ปรากฏว่าเขาบอก ก็ไม่มีอะไรก็
แล้วก็คือแบบโทรหาคนที่ฝั่งแล้วนะก็ไม่มีคนรับสายอีกค่ะ
แล้วก็คือตั้งใจว่าใกล้วันครบรอบ๑ปี
พี่แซมจะไปทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับแตงโมด้วย
เดี๋ยวไปฟังนะคะช่วงที่เราวีดีโอคอลสัมภาษณ์พี่แซมกันหน่อยค่ะ
ขับเรือผ่าน แล้วเราก็ชี้กันว่าเนี่ยร้านนี้ไง
ที่น้องเขา เอ่อกินน้องแตงโมนะกินก่อนจะไปประสบอุบัติเหตุเอ่อเรา
เราก็ชี้กันแล้วพี่ก็ดันไปนั่งท้ายเรือ ยกมือบอกน้องแบบ
น้องเราคิดถึงนะไม่ได้อะไรก็คิดถึงตลอดเวลาอะไรเงี้ย
แล้วก็จะถือโอกาสทำบุญไปให้นะจ๊ะอะไรอย่างเงี้ยอย่างที่
ที่พูดทั้งหมดทั้งปวงนี้ไม่ได้แบบว่าจะไปดึงดราม่าอะไร
ไม่ได้แบบจะไป จะไปสร้างกระแสอะไรนะครับ ก็แค่ แค่เล่าสู่กันฟัง
นะคะ ก็ขอบคุณพี่แซมมากใจดีมากนะคะ

คุณแตงโมเขาเล่นละครด้วยกันใบไม้ที่ปิดปลิว

ยืนยันนะคะว่าเรือดับไปเฉยค่ะคนขับเรือก็ดำลงไปดูใต้ท้องเรือเหมือนกันนะคะ
ว่าติดขัดอะไรหรือเปล่าแต่ปรากฏว่าไม่เจอน้ำมันก็ไม่หมดด้วยค่ะ
หลังจากที่พี่แซมยกมือบอกว่าโมพี่ระลึกถึงนะจะทำบุญให้
สักพักคนเรือก็โทรติดต่อมาบนฝั่งได้
สรุปว่าบนฝั่งก็ส่งเจสสกีมาจูงเรือพี่แซมไปเนี่ยตามภาพที่เห็นเลยค่ะ
กลับเข้าฝั่งค่ะก่อนจะให้สัมภาษณ์กับเรา

สรุปแล้วคนขับเรือก็ยืนยันว่าไม่เจอสาเหตุนะคะ

คือในคอมเมนต์นะคะคุณผู้ชมนะคะภรรยาของพี่ที่ขับเรือให้พี่แซมในคืนที่เรือมันดับอะ
บังเอิญว่าเป็นคนเดียวกับที่ขับเรือให้พี่ชายของแตงโมในวันที่ไปเจอร่าง

เป็นคนเดียวกันเลยเป็นความบังเอิญนะคะ
แล้วก็ย้ำกันอีกทีว่าพี่แซมเล่าเนี่ยเป็นการเล่าประสบการณ์ตัวเอง
ไม่ได้มาดึงดราม่าหรือว่าเกาะกระแสนะคะ
แต่ว่าความผูกพันมันมีแหละในกองถ่าย
เพราะว่าอย่างที่เชอรี่บอกเขาเล่นละครด้วยกันแล้วสนิทกันมาก
ค่ะใดก็แล้วแต่อาจจะเป็นปัญหาเครื่องยนต์ขัดข้องชั่วคราวหรือยังไงก็แล้วแต่

แล้วก็ระลึกถึงน้องสาวคนนี้เสมอนั่นเองนะคะ